ที่จังหวัดนครนายกนะคะคุณผู้ชมมีโจรค่ะต้องบอกว่าเป็นโจรการละคร
รับบททำทีจะมาซื้อของเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวจ่ายเงินสดเดี๋ยวไม่มีเงินสดเดี๋ยวโอนเงิน
สุดท้ายอาศัยทีเผลอที่แม่ค้าเนี่ยเผลอกระชากสร้อยคอทองคำสองบาทหนีไปแบบนี้เลยค่ะ
เอาไหนไป

โหแล้วคือคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุ โอ้ แล้วดูลากเขาไปสินะ
แล้วคือแม่ค้าที่เป็นเจ้าของทองเขาก็ใจเด็ดเขาสู้ก็อยากจะเอาทองคืน
จะจับตัวคนร้ายเกาะมอเตอร์ไซค์ ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้เนอะ
ก็มอเตอร์ไซค์สุดท้ายก็แบบร่วงไปตามถนนแบบนี้ได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน
ส่วนสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทก็โดนฉกหนีไปอย่างลอยนวลนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวานนี้ค่ะ บริเวณร้านค้าริมถนนสี่แยกเนินใหม่ตำบลโคกกรวด บางพลี นครนายก นครนายกนะคะ เอ่อทีนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะจับภาพนาทีเกิดเหตุไว้ได้ชัด
คุณผู้ชมเห็นเลยคือคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาอาศัยทีเผลอช่วงที่แม่ค้าเนี่ย
กำลังขายของให้กับลูกค้าคนอื่นๆก็มีการลงมือกระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
จากคอของแม่ค้าวัยหกสิบสี่ปีเจ้าของร้านเลยนะคะในจังหวะนั้นเนี่ยเขาสติดีเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคือแบบอุ้ยเกาะท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลากไปกับพื้นแบบนี้เขาสติดี
แล้วก็มีการแบบฉุดจะเอาสร้อยทองกลับขึ้นมามีการรั้งมอเตอร์ไซค์คนร้ายไว้
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหยุดคนร้ายได้เขาหลบหนีไปได้นะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะสภาพผู้เสียหายก็คิ้วแตกหน้าผากแตกแบบนี้
บริเวณโหนกแก้มฝั่งขวาก็มีบาดแผลนะคะ หลังเกิดเหตุค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามทั้งฝั่งของที่เป็นผู้เสียหายเอง เธอคือนางเกษรนะคะ
วัยหกสิบสี่ปีค่ะเธอก็มีบาดแผลตามใบหน้าแบบนี้เล่าให้ฟัง
บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยมาซื้อของที่ร้านน่ะสามรอบแล้ว
ในช่วงจังหวะสองรอบแรกเนี่ยคนร้ายยังไม่ลงมือ
เพราะว่าเห็นว่าลูกค้าเต็มร้านเลยแม่ค้าก็ขายของอยู่หรืออะไรแบบเนี้ย
ในจังหวะรอบที่สามนะคะที่แบบเหมือนคนร้ายย้อนกลับมาอีกรอบเนี่ย
อาศัยจังหวะที่แบบมาซื้อของเดี๋ยวเปลี่ยนสินค้าไปมา
เดี๋ยวอ้างก็บอกว่าไม่มีเงินสดขอโอนจ่ายได้ไหม
พอโอนจ่ายปุ๊บแม่ค้าบอกขอดูสลิปหน่อยคนร้ายก็บอกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาเงินสดที่บ้านดีกว่าสุดท้ายก็ลงมือก่อเหตุ
ฉกสร้อยคอทองคำแบบนี้นะคะ ทีนี้จังหวะนั้นค่ะ
ตัวผู้เสียหายหรือว่านางเกษรน้ำเงินวัยหกสิบสี่ปีเนี่ย
เธอก็พยายามวิ่งไล่กระทั่งจับรถมอเตอร์ไซค์ได้
แต่สุดท้ายก็ตกมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลากถลายไปกับพื้น
เป็นแนวยาวแบบนี้ส่วนสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
มูลค่าเยอะเหมือนกันนะพี่ก๊อฟเยอะสิช่วงนี้ทองแพงด้วย
ใช่หลายหมื่น เนาะ ก็ หกหมื่นกว่าบาทแหละ
สุดท้ายเขาก็แบบโอ้โหกระชากแล้วก็ได้หลบหนีไป
ลอยนวลแบบนี้นี่คือสภาพอาการบาดเจ็บ
ลองฟังเสียงเจ้าของร้านของชำผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เข้ามาสั่งของสามเที่ยวแล้ว อ่าแล้วมันพอมัน
มันสั่งเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ แล้วมันมันก็บอกว่า
ไม่มีเงินสดโอนครึ่งได้ไหมมันบอกโอนไม่ได้
จ่ายเงินสดเถอะตอนเช้าอย่างนี้แล้วมันพอพอเรา
พอนั่นมันก็ชากไปเลยไปทางท่าแดงอะ
แล้วเราทำไงเรา หนูก็หนูก็วิ่งตามเกาะรถมันมันก็ลากหนูไปนู่นอะ
คนร้ายนี่ก็มีความพยายามเหมือนกันพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความพยายามในการกระชากสร้อยคอทองคำแต่สุดท้ายเป็นความพยายามที่ไม่ควรทำนะคะ
ก็ผิดด้วยนะ ถูกต้องน้องสาวของผู้เสียหายก็พยายามช่วยแล้วนะ
ช่วยที่จะดึงคนร้ายไว้แต่คนร้ายก็หลบหนีไปได้เนี่ยค่ะ
สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ ครับ
สวมแมสปิดบังใบหน้าขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงแบบนี้
นี่คือเบาะแสนะคะหวังว่าหลังจากนี้ตำรวจสภ.นาหินลาด
จะได้มีการไล่เลียงตามกล้องวงจรปิดต่างๆจุดต่างๆ
เพื่อตามล่าคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขอให้เจอตัว ไวๆนะคะ ครับ